หลังจากที่เมื่อเดือนที่แล้วนะครับมีข่าวการเตรียมสละราชสมบัติของสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
ล่าสุดนะครับสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าจักรพรรดิญี่ปุ่น เตรียมที่จะปรากฏพระองค์ แล้วก็มีพระราชดำรัสกับประชาชนผ่านทางโทรทัศน์
ซึ่งหลายฝ่ายก็คาดว่าพระองค์น่าจะทรงพูดถึงพระพลานามัยซึ่งส่งผลต่อการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
โดยรายงานระบุนะครับว่าการปรากฏพระองค์ผ่านทางโทรทัศน์จะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันจันนี้
โดยจะเป็นการบันทึกเทปนะครับ ส่วนเนื้อหาก็เชื่อว่าจะมีพระราชดำรัสถึงการลดการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เนื่องจากพระพลานามัย โดยจะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าสละราชสมบัติ
สละราชสมบัตินั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของญี่ปุ่น
และยังไม่มีกฎหมายรองรับ ซึ่งหากพระองค์ตัดสินใจสละราชสมบัติจริง
มกุฎราชกุมารนารุฮิโตก็จะขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่
แต่ว่าการสละราชสมบัติเป็นสิ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยม รวมถึงรัฐบาลของนายชินโซอาเบะไม่อยากให้เกิดขึ้น
เนื่องจากกังวลนะครับว่าจักรพรรดิองค์ใหม่อาจจะเปลี่ยนกฎมนเทียนบานให้ผู้หญิงขึ้นมาครองราชย์ได้
รวมถึงไม่ต้องการให้การอภิปรายเรื่องการสละราชสมบัติมาเบี่ยงเบนความสนใจและลดพลังของกระแสขับเคลื่อน
ในการแก้ไขรัฐมนูลที่นายกรัฐมนตรีอาเบะกำลังพยายามอยู่
โดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้
สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตซึ่งมีพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา
ขึ้นครองราชหลังจากสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะสิ้นพระชนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
โดยพระองค์เพิ่งจะผ่านการผ่าตัดหัวใจและเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก